อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง

ซึ่งแน่นอนวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
เราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวี
โมงครึ่งเจอกันเป็นประจำนะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้เราจะเปิดด้วยคลิป

คนวิพากษ์วิจารณ์คนไปแสดงความคิดเห็น
เมื่อเห็นคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียลเยอะเลย
ถามว่ารถคันนี้ที่มีเหตุผล

ก็เลยต้องเปิดไฟกระพริบวิ่งแช่ขวา
แซงไม่ได้เลยต้องตามไปเอาเรื่อง

คลิปทั้งหมดแล้วนะฮะหลายคนได้ชมคลิปแล้วของขึ้นเลยฮะ
แสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่เลยที่ของขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่าเหตุผลของคนขับรถคอกคันสีขาวนี้แหละนะครับรถคันหลังเนี่ย
เขาก็พยายามจะแซงเพราะว่ารถกระบะคันสีขาวซึ่งเป็นรถคอกเนี่ย
แช่เลนขวาเปิดไฟกระพริบตลอดเวลาทีนี้ครับ
รถด้านหลังซึ่งมีผู้หญิงเป็นคนขับแล้วก็มีกล้องหน้ารถเนี่ย
ก็เลยจะแซงฮะแต่ทีนี้พอแซงไปได้สักพักเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมเห็นรถคอกสีขาวคนนี้ไหมฮะไม่ยอมครับ
วิ่งตีซ้ายเข้ามาปาดหน้าแซงกลับแบบนี้เลย
และท้ายที่สุดนะฮะมีการจอดขวางกันไว้แบบนี้
จนกระทั่งต้องมีการลงมาเคลียร์กัน คนขับรถคอกสีขาวเดินลงมา
แล้วก็มาพูดกับสาวที่ขับรถคันนี้อยู่ ผู้หญิงคันนี้บอกว่า
ขอทางหน่อยไม่ได้เหรอคะ ก็พี่แทรกขวาแทรกมาทำไมอะคะ
ปรากฏว่านุ่มรถคอกตอบกลับมาว่าอย่างนี้ครับ
ก็รถผมมันหนักอะพี่พี่ต้องเข้าใจว่ารถผมมันหนัก
นี่แหละครับประโยคนี้กลายเป็นประโยคที่คนในโลกโซเชียล
เขาแสดงความคิดเห็นกันเกือบ สองพัน คน เพราะว่าคลิปนี้มีคนดูกว่า สองแสน กว่าคนนะฮะ
หลายคนงงแล้วก็สงสัยกับคำพูดของคนขับรถคอกสีขาว
ที่บอกว่ารถผมมันหนักอะพี่มันหนักยังไงเหตุการณ์นี้โชคดีนะฮะ
จบลงด้วยดีไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงมากไปกว่านี้นะครับ
แต่ก็เอาคลิปนี้มาเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันคุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะฮะ
เมื่อเห็นคลิปนี้และคำอธิบายของคนขับรถคอกนะครับ

แล้วพี่แช่ขวาทำไมอะคะ รถผมมันหนักอะพี่ พี่ก็ต้องเข้าใจ โอเคโอเคขอโทษขอโทษนะพี่ก็ต้องลงซ้ายให้หน่อยเพราะว่า คุณผู้ชมฮะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งรถใหญ่เจอรถเล็กนะฮะมีปัญหากันมาก่อน
แล้วมาจอดเคลียร์กันแบบนี้แต่มันไม่ใช่เคลียร์กันดีฮะ
ลงมาด่าทอกันและเดี๋ยวดูพฤติกรรมของคนขับรถเก๋งคันสีเข้มคันนี้
ว่าเขาลงจากรถมาแล้วถืออะไรลงมาด้วย
เอาผมก็เบรกพี่อยู่ มีปืนด้วยครับ
มีปืนนะครับมีปืนนะครับ เป็นเหตุการณ์ระทึกจริงจริงครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนนครับ
แล้วก็กลายเป็นข่าวดังตลอดทั้งสัปดาห์เลยเพราะอย่างที่เห็นว่ามีอาวุธปืนเนี่ย
นำออกมาขู่กันด้วยนะฮะ คลิปนี้ถ่ายจากมือถือของคนขับรถบรรทุกนะครับ
ก็เห็นรถเก๋งคันสีดำจอดด้านหน้าดักรถบรรทุกเอาไว้คาดว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะฮะ
ก่อนหน้าคลิปเนี่ยคงจะมีการขับปาดกันไปปาดกันมาระหว่างรถใหญ่กับรถเล็ก
และเหตุการณ์มันมาหยุดตรงนี้ครับอย่างที่เห็นนะ
เจ้าของรถเก่งขับมามาจอดขวางชี้หน้าและตะโกนด่า
ใช้คำที่ไม่สุภาพนะฮะบอกว่าอย่าขับแบบนี้อีกนะ
ทางฝั่งคนขับรถบรรทุกเนี่ยก็ตะโกนสวนกลับไปบอกเอ้า
ผมก็เห็นอยู่ผมก็เบรกให้พี่อยู่ไงแล้วก็มีการตะโกนด่าทอไปมา
เหตุการณ์มันเหมือนจะจบเมื่อคนขับรถเก๋งเนี่ย
ขับรถแล้วก็กลับไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่มันไม่จบครับ
มันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เพราะคนขับรถเก๋งเมื่อ จอดรถได้มีปืนด้วยครับ
แล้วก็โกนท้าทายคนขับรถบรรทุกบอกว่ามึงลงมาลงมาลงมานะฮะ
แต่คนขับรถบรรทุกก็พยายามใจเย็นแล้วก็พูดในคลิปบอกว่ามีปืนด้วยมีปืนด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นิคมพัฒนาหลังเหตุการณ์นี้นะฮะทางฝั่งรถบรรทุกก็คือ
นายชิดชัยเลิศขุนทศคนขับรถเนี่ยนะฮะก็ได้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่สพนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง แล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะฮะในการตรวจสอบ
แต่ว่าตำรวจตรวจสอบจากคลิปแล้วพบว่าปืนนั้นน่าจะเป็นปืนบีบีกันนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมใจเย็นกันเข้าไว้นะฮะขับรถขับราต้องนึกถึงเรื่องของการมีน้ำใจให้กับผู้ร่วมทางด้วย
แล้วก็อย่าพกพาอาวุธไปแบบนี้มันจะเกิดอันตรายนะครับ คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่ง
ใหญ่เจอเล็กเหมือนกันใหญ่คือรถบรรทุกเล็กคือรถเก๋งนะครับ
เมื่อรถเก๋งคันหนึ่งตัดสินใจขับรถข้ามสี่แยกแล้วปรากฏว่าเส้นทางหลักเนี่ย
รถบรรทุกเขาขับมาแล้วชนรถเก๋งเข้าอย่างจังหน้ารถเนี่ยพังยับเยินเลย
คนขับรถเก่งเป็นอย่างไรบ้างต้องมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะ
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดบริเวณแยกดงบังตำบลดงขี้เหล็ก
อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับเห็นรถเก๋งเส้นทางนี้ไหมฮะ
ที่ผ่านหน้ากล้องวงจรปิดไปนะครับกำลังพยายามจะมุ่งหน้าเข้าเมืองปราจีนบุรี
แล้วก็ขับข้ามแยกไปแต่ปรากฏว่าการข้ามแยกตรงนี้มันเหมือนแยกวัดใจเหมือนกัน
เพราะว่าเส้นทางหลักเนี่ยฮะรถบรรทุกเนี่ย
เขาก็กำลังขับจะข้ามแยกไปจังหวัดนครนายกเหมือนกันครับ
ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงกลางคืนแล้วก็อย่างที่เห็นในกล้องคือมีฝนตกด้วย
คนขับรถบรรทุกก็คือนายธงชัยบุภาชาติเล่าให้ฟังนะครับว่าเขากำลังขับรถ
มาจากจังหวัดตราดมุ่งหน้าไปจังหวัดสระบุรีนะฮะตอนนั้นขับมาไม่เร็ว
ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอกำลังขับผ่านสี่แยก
พบว่ารถเก๋งคันนี้แหละฮะวิ่งโผล่มาในระยะกระชั้นชิด
ทำให้รถใหญ่เขาเบรกไม่ทันเหมือนกันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นชัดเจนเลยละฮะมีคนตั้งข้อสังเกตบอกว่า
บริเวณแยกดงบังตรงนี้มีถนนที่แคบทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ย
มองเห็นรถจากอีกฝั่งเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนพอมีปัจจัยอื่นมาเสริม
ทั้งช่วงเวลาค่ำมืดแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีฝนตกด้วย
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ เหตุนี้โชคดีครับ
แม้ว่าจะดูรุนแรงแล้วก็รถเก๋งพังยับเยินเลย
แต่ว่าคนขับรถเก่งนั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเพราะว่ารถบรรทุกเนี่ย
เขาก็วิ่งข้ามแยกด้วยความระมัดระวังไม่ได้ใช้ความเร็วมาก
แม้ว่าจะชนไปแล้วมันพังยับแบบนี้แต่คนขับไม่ได้รับอันตรายนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งจับตามองดี
เพราะคุณอาจจะมองไม่ทันด้วยซ้ำนะฮะเห็นรถกระบะสองคันเหมือนขับแข่งกันมา
ขับคู่กันมาตีโค้งกันมาด้วยแล้วปรากฏว่าเหตุการณ์เนี้ย
มันเกิดขึ้นเมื่อรถกระบะคันหนึ่งเสียหลักพุ่งเข้าธนาคารเลยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นรถกระบะสองคันนี้ไหมฮะ
ขับผ่านหน้ากล้องไปนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางคืน
ที่จังหวัดชายภูมิที่อำเภอหนองบัวระเวนะฮะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
เหตุการณ์รถกระบะสองคันขับรถไล่ตามกันมา
เหมือนจะตีคู่กันมาเหมือนจะแซงกันนะฮะแล้วเกิดเสียหลักครับ
รถกระบะคันหน้านี้นะครับซิ่งมาเสียหลักแล้วก็พุ่งเข้าไปชนประตูกระจกธนาคารกรุงไทย
ทะลุเข้าไปในธนาคารจนสิ่งของเครื่องใช้ในธนาคารเนี่ย
พังยับไปหมดแล้วก็รถเนี่ยพังยับเยินนะครับ ดูจากภาพวงจรปิดอาจจะดูไม่รุนแรง
แต่พอไปตรวจสภาพรถและตรวจสภาพสถานที่
ก็คือธนาคารที่รถพุ่งเข้าไปเห็นเลยนะพังยับจริง
ประตูกระจกธนาคารแตกเลยนะฮะโต๊ะเก้าอี้ของธนาคารกระจัดกระจาย
ส่วนมาดูที่รถบ้างรถพังยับเยินไปถึงห้องเครื่องแล้วนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือคนขับรถกระบะคันนี้
บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถหน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรมอำเภอหนองบัวระเวเนี่ย
ก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ให้คุณผู้ชมดูเรื่องราวหัวร้อนกันบ้าง
เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาสการตีการต่อยกันนะฮะ
ซึ่งแน่นอนมีการรุมกันด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนท้องถนน
เขาว่ากันว่าเป็นเพราะสาเหตุที่มีความขัดแย้งกัน
ของคนในโรงงานเดียวกันนะครับ
นี่ฮะให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้เราเปิดคลิปนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับ
เป็นหนึ่งคลิปที่แสดงให้เห็นถึงการยกพวกรุมตีกัน

เป็นเรื่องของลูกจ้างโรงงานผลิตท่อก๊าซแห่งหนึ่ง
ย่านแพร่กษาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็มีนายเทวันกับนายไม้อยู่โรงงานเดียวกันแท้

เกิดมองหน้ากันแล้วไม่พอใจ
เหตุเขม่นกันในโรงงานลามมาถึงนอกโรงงานอย่างนี้นะครับ
ฝั่งของนายไม้มีการยกพวก
ดักถีบรถจักรยานยนต์ของอีกฝั่ง

แต่ละคนต่างก็พกพาอาวุธทั้งมีดดาบท่อนเหล็กแล้วก็ไม้
ที่พอจะหาได้เก็บเอาแถวนั้นก็มี

ฝั่งนายไม้ยกพวกมาเป็นสิบคนเลย
มาวิ่งไล่บรุมตีนายเทวันคนเดียว

เขาบอกแบบนี้ต้องแกล้งตายนะฮะ
ฝั่งของนายไม้ก็เลยแยกย้ายกันหลบหนีไปนะครับ
ภายหลังเหตุการณ์เนี่ยนายเทวันเดินทางไปแจ้งความนะครับ

ส่วนฝั่งของนายไม้ก็พาพวกรวมสี่คนมามอบตัว
ขณะที่คนอื่นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่นะครับ
นายไม้ให้การนะฮะว่าผมไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ

ระหว่างทางกลับบ้านซึ่งบ้านก็อยู่แถวโรงงานนั่นแหละครับ

ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกันมา

นายเทวันนี่แหละครับเป็นคนชักมีดออกมาจะแทงเพื่อนก่อน
แต่เพื่อนผมกระโดดลงจากรถได้ก่อน

รถก็เลยเสียหลักล้มอย่างที่เห็นในคลิป
แต่ภาพในคลิปมันก็ฟ้องเต็มเหมือนกันนะฮะ
แต่นายไม้เขาปฏิเสธเขาไม่ได้ไปถีบรถของนายเทวันจนล้มนะครับ
จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนไล่ตีกันแล้วครับ
แต่ที่แน่นะครับก็โดนสองข้อหาแล้วฮะ
ก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนทำให้ได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ระทึกเหมือนกันครับคุณผู้ชม
โอ้โห วัยรุ่นกลุ่มนี้ยกพวกมาเป็นขยงเลย
เพื่อจะมาทำร้ายร่างกายคู่อบริให้คุณผู้ชมดูคลิปกันนะครับ

ที่ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบสอง แยก สาม

สักพักมีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกกันมา

เห็นคนที่ย้อมผมสีทองไหมฮะ
นี่โอ้โห เอาไม้ยาวมาด้วย
แล้วก็เงื้อไม้มาแต่ไกลเลยล่ะครับ

แต่สักพักหนึ่งมียกสองเป้งมาใหม่นะฮะ

จักรยานยนต์มาไม่ต่ำกว่าเจ็ดคัน

บางคนเอาท่อนไม้มาเอาไม้เบสบอลมาบ้างเอามีดมาบ้าง

ตีสักพักใหญ่หนำใจก็สลายตัวไปนะครับ
ส่วนน้องสองคนที่ถูกรุมตีก็สะบักสบอมแล้วฮะ
ก่อนจะไปแจ้งความที่สนราชพร้าว
ไม่อยากให้น้องวัยรุ่นตัดสินใจกันด้วยอารมณ์แบบนี้เลยนะฮะ
มันอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวของพี่แท็กซี่กันหน่อย
คือตอนนี้ก็หาลูกค้ายากหาผู้โดยสารยากกันอยู่แล้วก็ไปจอดรถ
ตามข้างทางแล้วก็ตั้งเป็นวินไว้เลย
แต่ปรากฏว่ามีแท็กซี่คันหนึ่งเขาขับมา
เขาก็จะมาเข้าตรงนี้ด้วย
แต่คงไม่รู้ว่ามีการคุมวินกัน
จึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
โอ้โหถกเถียงกันใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับเราจะเห็นว่ากลุ่มแท็กซี่ที่จอดรถกันอยู่ริมถนนสายหนึ่ง
แล้วก็ยืนเถียงกันกับโชเฟอร์แท็กซี่ที่พยายามจะเอารถเนี่ย

โดยกลุ่มแท็กซี่กลุ่มใหญ่เขาบอกว่า
ที่นี่มีการเก็บค่าน้ำไว้แบ่งกันกินคนละหนึ่งร้อยบาทอยู่แล้ว
นี่มันเป็นวินที่ต้องมีกฎมีระเบียบ
แต่อีกฝ่ายมาบอกว่าโอ๊ยแค่จะมาจอดตรงนี้เอง
แล้วตรงนี้เป็นข้างทางเป็นทางสาธารณะด้วย
ทำไมจะจอดไม่ได้จะมาเรียกเก็บเงินกันทำไม
เถียงกันไปเถียงกันมาเกือบจะวางมวยกันแล้วนะฮะ
แต่อย่างที่เห็นในคลิปเพราะว่ามีแค่เฉพาะช่วงของการเถียงเท่านั้นแหละครับ
คนไปแสดงความคิดความเห็นกันเยอะเลย
แล้วก็ร้องเรียนไปยังกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ให้รีบเข้ามาจัดการดูแลจัดระเบียบกันซะหน่อย
ให้คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมเคยขับรถบนทางด่วนไหม?
บนทางด่วนเนี่ยไม่มีอะไรนอกเหนือจากรถคันอื่นที่เขาขับร่วมทางกัน
แต่ทีนี้ผู้หญิงคนหนึ่งตกอกตกใจเลย
เมื่อเจอเจ้าตัวนี้บนทางด่วน
เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรไปดูกันนะฮะ
เรื่องหมูหมูที่ไม่หมูซะแล้วนะครับ
เพราะอยู่ก็มีหมูมาโผล่บนทางด่วน
สร้างความตกอกตกใจให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนบนทางด่วน
เพราะกลัวจะไปชนกับเจ้าหมูนี้เข้าให้นะครับ
เจ้าหมูเนี่ยเดินอยู่บนทางด่วนแจ้งวัฒนะครับ
และทีนี้คนก็ถามนะคนในโลกโซเชียลก็ถาม

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
ไปถามคนที่อาศัยอยู่ใต้ทางด่วนแจ้งวัฒนะตรงจุดนี้นะครับ

บอกว่าตรงทุ่งซึ่งอยู่ตรงใต้ทางด่วนเนี่ย
หมูมันมาอาศัยอยู่หลายตัวเลย
มีทั้งตัวแม่ตัวพ่อตัวลูกนะฮะ
อยู่กันเต็มไปหมดหลายสิบตัวเลย
แล้วก็เจ้าหมูตัวนั้นคงเดินหลงทาง
หลงขึ้นทางด่วนจนไปเดินอยู่บนทางด่วนนะฮะ
นี่แหละครับเรื่องหมูหมูที่ไม่หมูนะฮะ
ตัวอะไรแปลกขึ้นมาบนทางด่วนแบบนี้
ส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาเก็บตกเรื่องของน้ำท่วมกันหน่อย
ให้คุณผู้ชมไปดูกินนารีน้อยเล่นน้ำกันนะฮะ

อุ้ยกินรีเล่นน้ำสวยๆลูกของแม่ อุ้ย อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
กลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะฮะ

แต่จริงแล้วบ้านเรายังคงมีฝนอยู่เพราะอากาศแปรปรวน
และเดี๋ยวปลายเดือนตุลาคมก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ
ทีนี้เราเก็บตกเรื่องของฝนตกและน้ำท่วม
เพราะว่ามีสามกินนาบรีเล่นน้ำกลางสายฝนและกลางน้ำท่วมด้วย
โอ้โหจะสนุกสนานงดงามแค่ไหน

กินรีเล่นน้ำสวยๆลูกของแม่

เหล่าสาวสองผู้หลงไหลศิลปะการแสดง
ก็ออกมาแต่งตัวกรีดกรายร่ายรำ
บินท้าสายฝนแบบนี้นะฮะ
ประหนึ่งเป็นหนองน้ำใสในป่าหิมพานเลย

อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำครับ
คือเราก็ไปพูดคุยกับเหล่าบรรดากินนารีนี้นะฮะ
เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะแก้เครียด
แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนในโลกโซเชียลนะครับ
ซึ่งนี่ฮะพี่โก้เหลาสา
ซึ่งร้านแห่งนี้น้ำก็ท่วมเหมือนกัน

ปกติก็จะมีการจัดชุดการแสดงแบบนี้
กินนารีก็มีรวมถึงจัดดอกไม้สดด้วยพี่โก้เขาก็บอกว่าโอ้ไม่อยากให้คนเครียดนะครับ
แล้วก็พื้นที่ของเขาก็อาจจะเจอน้ำท่วมน้อยกว่าพื้นที่อื่นนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยที่ประสบภัยเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
เรื่องของน้ำท่วมแบบนี้ก็ต้องมีการช่วยเหลือกันนะครับทีนี้พระในวัดท่านก็นิ่งเฉยไม่ได้
ต้องช่วยญาติโยมกันบ้างแล้วแล้วก็คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนี้เท่มากเลย
พระรูปหนึ่งนั่งอยู่หน้ารถจิ๊บเพื่อจะลุยไปช่วยประชาชนที่น้ำท่วมนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะลุยกันไปแบบนี้เท่มากเลยนะฮะ
แล้วก็หลายคนเอาคลิปนี้เอาภาพเหล่านี้ไปแชร์ในโลกโซเชียลบอกว่าคุณพระช่วย
และคุณพระรูปนี้เท่จริงนะฮะนั่งอยู่หน้ารถจี๊บแล้วก็ลุยน้ำท่วม
ฝ่าไปช่วยเหลือญาติโยมนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะครับ
รอยต่อระหว่างอำเภอเมืองชายภูมิกับอำเภอแก้งเคราะห์นะฮะซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่มีน้ำท่วมน้ำหลากรุนแรง
ทำให้หลายชุมชนหมู่บ้านนะครับถูกตัดขาดจากความช่วยเหลือภายนอก
หลวงพ่อภัยศาลวิสาโลท่านเจ้าอาวาสวัดป่าสุขโตบ้านใหม่ไทยเจริญ จึงนำข้าวสารอาหารแห้ง
สิ่งจำเป็นใส่รถจี๊บเก่าที่สภาพพอจะขับลุยน้ำได้
แต่มันเท่มากๆเลยนะฮะนำสิ่งของเหล่านี้เข้าไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนที่ถูกตัดขาดเส้นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็แน่นอนพอพื้นที่ไหนรถเข้าไม่ได้แล้วก็ต้องเดินลุยไปแล้วฮะ
พระท่านก็หอบสิ่งของลุยไปช่วยเหลือญาติโยมกันนะครับ
และคุณผู้ชมฮะเรื่องของน้ำท่วมนะครับก็ทำให้เกิดมิติใหม่ในการกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านนี้
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแช่น้ำจริงจริงนะฮะคุณผู้ชมเห็นแล้วนะฮะว่าร้านนี้เนี่ย
ถูกน้ำท่วมเพราะว่าเขาตั้งอยู่ริมคลองเลยปรากฏว่าน้ำมันเอ่อเข้ามาในร้าน
แต่กลายเป็นจุดขายของร้านสมหมายอ่อนนะครับที่อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านชวนชื่น
รังสิตคลองหนึ่งปฐุมธานีนี่เองอย่างที่เห็นแล้วครับ
สภาพเนี่ยทั้งร้านเจิงนองไปด้วยน้ำระดับตะตุ่มนะคุณนะ
เรียกว่าต้องเดินลุยเข้าไปเวลานั่งกินก็ต้องนั่งแช่เท้าแบบนี้
ก็เลยกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแช่เท้าเปียกนิดหนึ่งระดับปลายเท้านะครับ
แต่ว่าก็กลายเป็นมิติใหม่ที่เรียกลูกค้าเลยนะฮะบรรยากาศการกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
ก็แปลกใหม่ไปนะฮะแต่ทีนี้ชาวปฐุมเองก็บอกว่า
อยากให้น้ำลดเร็วนะฮะจะได้ไม่เดือดร้อนกันนะครับ
ภาพปิดท้ายของเราวันนี้เป็นภาพที่เขื่อนขุนด่านปราการชนโอ้โหนักท่องเที่ยวแห่ไปที่นี่เยอะเลยนะครับ
เพื่อไปถ่ายภาพเรื่องของการปล่อยน้ำและกลายเป็นการปล่อยน้ำ
ที่ทำให้เกิดภาพที่สวยงามแบบนี้นะครับส่วนสัปดาห์หน้าเสาร์อาทิตย์สี่โมงครึ่ง
เราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง